เริ่มกันที่ควันหลงฟุตบอลอาเซียนครับ

ชัดชัยบุตรพรมค่ะผู้รักษาประตูเกมเมื่อวาน
ก็ออกมายอมรับสำหรับลูกที่เสียประตู

ทีมชาติไทยนะคะบุกไปนำฟิลิปปินส์ก่อนนาทีที่ห้า

ได้ประตูจากสุประชัยใจเด็ดนะคะ

ก็ยิงฉลับพรรษาเหมวิบูรณ์
ชนเสาก่อนที่บอลจะค่อย

แต่สุดท้ายไม่โดนเข้าประตูไปในที่สุดนะคะ

เกรงว่าอาจจะทำให้สุดท้ายบอลทะลักเข้าประตูไป

พร้อมกับกล่าวขอโทษแฟนบอลชาวไทยด้วยค่ะ
ขณะที่มิรวรรณรายวัชกุญซือทีมชาติไทย

สวินกรันอิริสันทำให้มีแท็กติกที่น่าสนใจ

ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายที่รักษาสกอร์ไว้ไม่ได้
แต่ตอนนี้มองไปที่เกมนัดหน้านะคะ

ก็ต้องเร่งฟื้นฟูร่างกายของลูกทีม

ส่วนเป้าหมายยังเหมือนเดิมก็คือการเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้

วันอาทิตย์นี้นะคะต้อนรับสิงคโปร์ค่ะ
ลงแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ

มีอยู่เจ็ดคะแนนเท่ากับฟิลิปปินส
เนื่องจากว่าประตูได้เสียดีกว่าอยู่เจ็ดลูกด้วยกัน
ขณะที่สิงคโปร์คู่แข่งของไทย
ก็อยู่อันดับที่สามมีอยู่หกคะแนนค่ะ